เจอภาพของพายุเชวีที่มีกำลังแรงละทีเดียว

เหตุการณ์แบบนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราหรือไม่

นี่คือพายุชบีที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่น

มีการดูดเอาความชื้นดูดเอาฝนดูดเอาเมฆไปรวมกัน
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงกระแสลมในบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเรา
รวมไปถึงบริเวณรอบมากพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับ
แต่เมื่อตอนนี้พายุลูกนี้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งแล้วก็ค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
ก็จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับ
อย่างแรกที่เกิดขึ้นก็คือสีแดงเนี่ยนะครับคือพายุนะครับ

ก็คืออากาศแห้งนะครับอากาศเย็นจากตอนบน
สังเกตว่าค่อยมีการแผ่ลงมาเรื่อยนะครับ

วันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีความเข้มขึ้นนะครับ
สีน้ำเงินเข้มเริ่มปรากฏให้เห็น
ซึ่งแบบนี้แหละครับก็จะทำให้บริเวณตอนบนของประเทศจีนครับ
อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วก็อากาศแห้งนะครับ
อากาศแห้งนี้เองก็จะค่อยแผลลงมา
บริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของจีนลงมา

เป็นการไล่เอาความชื้นไล่เอาฝนจากตอนบนลงมาด้วยนะครับ
นั่นก็หมายความว่าฝนจากตอนบนจะลงมา
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับตอนบนเนี่ยนะครับ
อากาศจะเย็นลงจากอุณหภูมิที่คุณผู้ชมสังเกตอยู่นะครับ
พบว่าตอนบนแถวคุณหมิงอุณหภูมิไม่ถึงยี่สิบองศานะครับ
ส่วนบริเวณตอนกลางของประเทศไทยเนี่ยนะครับ

ที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกกลุ่มอยู่
นี่คือกระแสลมนะครับหลังจากที่พายุ
มีการเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นแล้ว
สังเกตว่าทิศทางลูกศรของกระแสลมที่เป็นลูกศร
จะมีทิศทางเบี่ยงลงมาปกคลุม

สีแดงที่ปรากฏไทยก็คือความชื้น
ที่เข้ามามีบทบาทก็จะมาปกกลุ่ม

ในช่วงนี้จะมีการก่อตัวของพายุอีกหนึ่งลูก
ก็คาดการณ์ว่าจะไม่รุนแรงเท่ากับพายุลูกก่อน
แต่ว่ามาก่อตัวแถวบริเวณอ่าวตังเกียครับ
ซึ่งการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้
ก็จะไปดูดฝนแถวพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานไป

ซึ่งหลังจากนี้ครับต้นสัปดาห์หน้าหย่อมฝนที่มีการรวมเอากลุ่มฝนอยู่
รวมมาความชื้นแถวบริเวณอ่าวตังเกียร์
ก็จะมามีบทบาทกับภาคเหนือภาคอีสานตอนบนต่อไป
นั่นก็หมายความว่าในระยะนี้เองฝนจะเน้นหนักบริเวณฝั่งตะวันตก
แต่ว่าต้นสัปดาห์หน้าครับเหนืออีสานตอนบนมีโอกาสที่จะเจอกลุ่มฝนที่จะเข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่
ส่วนคลื่นนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ๑๒เมตร
ซึ่งจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ